ยังไงก็มีโอกาสจับมือกันได้อยู่ตลอดเวลา

ก็หลังจากที่ใช้อำนาจของสวเนี่ยโหวตเสร็จ
แม้ตัวเองจะไม่มีถึง สองร้อยห้าสิบ มันก็สามารถเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้
แล้วจังหวะแบบเนี้ย มันมีศัพท์ใหม่ ค่ะ

การรัฐประหารเนี่ยจะเป็นไพ่ใบสุดท้าย
ถ้าฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้ไม่ตรงใจหรือเปล่า

จะนายกคนนอกคนในเอาเหตุผลออกมาให้ได้
แล้วมันก็เดินไปเลือกตั้งตามปกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นไอ้ที่ว่าม็อบมาก็อย่าให้มันเกิดมือที่สามก็โอเคนะแต่อย่าปฏิวัติเลยนะ
การเมืองวงเล่า รายการที่จะมาเล่าเรื่องการเมือง
คลุกวงในสไตล์คนขี้เมาท์
ไปกับ มิ้ว อรพิน ยิ่งยงพัฒนา

ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองวงเล่านะคะ
อยู่กับดิฉันอรพินยิ่งยงพัฒนานะ
บรรณาธิการบริหารของไทยรัฐออนไลน์นะคะ
และวันนี้ดิฉันมีผู้ดำเนินรายการร่วมอีกท่านหนึ่ง
ก็คืออาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดี
จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

อยู่ด้วยกันต่อเนื่องตลอดเทศกาลของการเลือกตั้งมาแล้วนะคะ
สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นการเมืองวงเล่าตอนที่พวกเราสองคนเนี่ย

ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเป็นนักการเมืองมา
แต่วันนี้เนี่ยค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นมันเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
วันออกอากาศน่าจะเป็นวันที่
พรรคการเมืองต่างๆก็พูดนโยบายต่างๆไม่ได้แล้วด้วย
คนที่เราคิดว่าเหมาะสมที่สุดที่จะต้องชวนมาคุย
ในเชิงเมาส์มอยการเมืองในวันนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นใครอื่นไกลนะคะ
เป็นพี่ที่นิ้วนับถือมากคนหนึ่ง
ค่ะนี่ขอแนะนำตัวเลยค่ะ พี่หมอกปราเมศเหล็กเพชรนะคะ

เป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสที่อยู่ในแวดวงการเมือง
กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาเป็นเวลาเกินกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี
โอ้โ หยาวนานเชียว แนะนำอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวรู้อายุ หมด แล้วก็
แล้วก็แบบอยู่ในวงการนี้ถ้าพูดชื่อนะคะนักการเมือง
แล้วก็รวมถึงนักข่าวสายการเมืองเองทุกคน
ก็คือจะคุ้นเคยกับพี่หมอกเป็นอย่างดี
ก็วันนี้ก็เหมือนกับเราเรียกว่าคุยกัน
คุยกันแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ว่า ครับ อืม
สิ่งหนึ่งที่อยากคิดที่สุดก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้มันมี
ลักษณะเฉพาะ ที่ดูแตกต่างจากครั้งอื่นๆเนอะ อืม
นุอาจจะขอเริ่มจากอย่างนี้ค่ะ คือ
ส่วนตัวเนี่ยจะเจอคำถามมาบ่อยมากเลยว่า
รอบนี้มีคู่แข่งที่เป็นพลเอกคนเด่นๆสองคนนะคะ
ก็คือพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์
คนก็จะมักจะถามมาที่นิวว่าสองคนนี้จริง ๆ แล้วที่เขาไปตั้งพรรคแยกกันเนี่ย
เขา ทะเลาะกันเหรอมันเป็นยังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เป็นพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเงี้ยค่ะ
คำถาม นี้ก็เจอตลอดนะตั้งแต่เอ่อเวลามีข่าวตั้งแต่ ช่วงที่ลุงตู่ ประหาร เออ

ประธานทางการเมืองก็มีการตั้งคำถามว่าเอ้ยมันทะเลาะกันจริงไหมสองลุงเนี่ย
ก็มีการสืบเสาะหาข้อมูลกันนะตอนนั้นมันก็เส้นยังบางๆอยู่นะว่าทะเลาะกันจริงไหม
แต่คราวนี้มันเริ่มชัดขึ้นเมื่อลุงตู่เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่
คราวนี้จำได้ไหมฮะมีอยู่ช่วง หนึ่งที่ค่ะช่วง

โอ้หนุ่ม เดินได้เลยไม่ต้องมีคนพยุง
ป้อมใส่ยีนปรับลุคจริงเหรอเห็นลุงป้อมให้สัมภาษณ์อีกรายการหนึ่งบอกว่าเขาแต่งตัวแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร

ก็เริ่มคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรือจะทำให้ฉันพ้นทางจากอำนาจจริงๆนะฮะ หลังจากที่โดนพักนะฮะอืม

ว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญแปดปี ค่ะ

ภาพลอยล้าวระหว่างลุงป้อมกับลุงตู่ก็เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แล้วคราวนี้ที่มันชัดเจนมากอีกอันหนึ่งก็คือกรณีที่
เคยตั้งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่เคยไปอยู่พลังประชารัฐนะฮะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเข้าไปเนี่ยเพื่อต้องการที่จริงๆอยากจะให้เป็นหัวหน้า
นะ แต่คราวนี้ ค่ะ ให้มาเสียบเป็นหัวหน้าแทนเลยหัวหน้าพรรคเลยนะคะ
ใช่ แต่คราวนี้มัน เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่ามันก็มีระบบข้างในเวลาเข้าไป เออ
มันคล้ายมีระบบต้านอยู่เข้าไปต้องถอยต้องถอย
ปั๊บต้องถอยปั๊บปั๊บต้อง มีระบบป้องกันตัวเองของพลังประชารัฐ คนนอกส่งเข้ามาจากพลเอกประยุทธ์ไม่ได้
สุดท้ายก็คงมันร้อนแล้วมั้งก็ไปหาที่เย็นเย็นอยู่นะฮะ
มัน ก็มีมือดีไปตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ อืม

สุดท้าย ก็เอ้ยพรรคนี้ใครตั้งอะไรสุดท้ายก็ทางอาจารย์วีรพันธ์เนี่ยรอบ
ค่อยๆถอยฉากออกมามาอยู่ที่นี่
อันนี้ความชัดเจนก็เริ่มชัดเจนแล้วว่า
สองลุงเนี่ย แม่ขัดกันแล้วทางการเมือง อืมค่ะ

เท่าที่เวลาตรวจสอบไม่ว่าจะเจอหน้า

ก็คุยกันทุกเรื่องยกเว้นการเมือง

ถ้าเธอชนะเธอก็ตั้งไป

มองว่าพอแยกกันเดิน
ซึ่งแต่ที่สุดอาจจะมารวมกันตีก็ได้ใช่ไหมคะ

ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร

ยังไงก็มีโอกาสจับมือกันได้อยู่ตลอดเวลา อ่า
ขอให้ไอ้อำนาจมันลงตัว
ผมถึงเคยไปเถียงกับวงวิชาการนะครับ

มันมี นักข่าวหัวท่านหนึ่งบอกว่า

ค่ะ ไม่ว่าฝ่ายกลุ่มอำนาจที่เป็นการเมือง

เป๊ะ มันไม่เกิดม็อบไม่เกิดอย่างงู้นอย่างนี้

ผลประโยชน์ของชนชั้นนำอย่างเดียวหรือเปล่าอะ คะผล ประโยชน์ นั่น สิ
ของคน ชั้นล่าง มันไม่ได้ ถูกนำพิจารณา ด้วย ก็ต้องมีนโยบายให้ให้ให้ให้ชาว บ้านด้วย
เพราะว่าชาวบ้านก็ตื่นรู้สิทธิ์มากยิ่งขึ้นนะครับ

อะไรที่มันลงตัวตูมเนี่ยมันก็จะไม่เกิดม็อบ

ที่เชื่อมกับบางคนฝ่ายอีกขั้วหนึ่งอยู่เสมอ ค่ะ
คือม็อบก็เคลื่อนไป ก็เล่นบทบาทตัวเองไปอืม

อาจจะรู้รู้อะไรกันบางอย่างก็ได้

แต่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีการรู้อะไรบางอย่าง

พอสองพรรคแยกออกมาจากพลังประชารัฐมา

หรือว่ามันเป็นการทอนกำลังกันเอง โอ้โ

เนื่องจากว่าแน่นอนนะฮะ
บ้านใหญ่เหมือนกันแล้วฝ่ายฝ่ายอนุรักษ์เหมือนกันค่ะ
คะแนนในตะก้าก็ต้องคะแนนอยู่ในตะกร้าเดียวกัน

อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนโยบายถูกพลังเงียบ ค่ะ

เออจะชิงเค้กตรงนี้ได้หรือเปล่านะ
แต่แน่นอนนะพลังในเข่งไอ้คะแนนในเข่งเดียวกันเนี่ยก็ต้องแย่งกันอย่างแน่นอน
ดังนั้นต้องดูว่าว่าใครจะดูดีกว่ากัน
คะแนนลุงตู่เนี่ยโอ้โหถือว่าสูงนะฮะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะอืมคิดว่า ชาติ

คือคะแนนของสสบัญชีรายชื่อใช่ไหมคะ

ถ้าพูดถึงพลังประชารัฐเขามีสิ่ง ที่สื่อชอบใช้คำว่าบ้านใหญ่ ของทั้งสองพรรคนี้
ซึ่งเดี๋ยวจะมาถามพี่หมอกต่อว่ามันคืออะไรเนี่ย
พอพอประเมินได้ไหมคะว่าผลเลือกตั้งของสองพรรครวมกัน
ลอง ลองลองถามที่คิ้วขมวดเลย ตอบยังไงดีนะ ครั้งละร้อยสิบหก
จริง ๆ เรื่องนี้เรื่องนี้ตอบตอบยากมากนะครับ
เพราะว่าเอ่อมันยังมีอีกหลายปัจจัยนะ
ที่จะทำให้ผลการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ เนี่ย
สามารถเปลี่ยนแปลง ได้ อ่า
ผมชอบบทวิเคราะห์ของอาจารย์สุวิชาเป้าอารี อ่า
ผอ.นิด้าโพ ลฮะ คือกระแสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง นิดาโพ ค่ะ
ในการที่ชี้ขาดทางการเมือง
แต่มันยังมีอีก สาม ปัจจัย ที่ชี้ขาด อ่า

อันนี้แน่นอนนะฮะกระแสกับนโยบายเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ย พรรคที่จะได้เต็มๆก็คือทางก้าวไกล นะฮะ ค่ะ อืม
แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยมันมีเรื่องบ้านใหญ่เข้ามา ค่ะ
เรื่องผู้มีอิทธิพลเข้ามา

และอีกปัจจัยหนึ่งชี้ขาดคือทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย

ไม่ใช่ ทรัพยากรทางการเมือง ทรัพยากรธรรมชาติเออใช่ทรัพยากร

นั่นแหละกล้วยอะไรก็ได้นะเหมือนเหมือนกันนะ
ที่ขุดมาจากตาตรงนู้นตรงนี้บ้างเลือดปู่ไว้เนี่ย

ตรงเนี้ยปัจจัยสำคัญยังเป็นบทชี้ขาดในทาง การเมืองพรรคไหนมี

ตอบยากฮะ ต้องใช้คำว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันหลายพรรคนะ ค่ะ อ้อ

โอ้ยอย่า ไปเอ่ยชื่อก็เลย อย่าง อันดับต้นๆ

ต้นลองใบ้เป็น ตัวย่อก็ได้ค่ะ สาม
อย่างเช่นพจทไหมคะ อ๋อ

เดี๋ยวเขามาว่าแม่เดี๋ยวเหวี่ยงมาถึงเราอีก อ่า
แต่ประมาณว่ามีประมาณสามพรรคที่มี ทรัพยากร ธรรมชาติได้ โอเคอืมเอออ่า
ตั้งแต่เวลาสสย้ายค่ายเนี่ย

เอ้ยเอาไปสิบโล

ยี่สิบ อะ ก็ผลไ สิบนี่แทนอะไรคะ สิบ นี่แทน
กิโล กล้วยกี่กิโล ล้าน นี่คือล้าน ไป

ก็ถึงไป แปด สิบ โลฮะ เวลาสู้ ม ค่ะ

เดี๋ยวนะ ยังไงนะ แปดสิบ โลต่อคนแปลว่าอะไรคะ ผมเออ เวลาขอให้ย้าย

ตอนแรกเราได้ยินมา ฟังเนี่ยเราก็ไม่เชื่อ ค่ะ

โอ้โหมันก็เริ่มชัดเริ่มชัดเริ่มชัด
ก็แสดงว่ามันมีเรื่องการแจกทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย
ก่อนที่จะลงสนามจริง นะครับ ค่ะ
นี่นะถึงบอกว่าเนี่ยสามสี่พรรคเนี่ยนะ

ที่จะเป็นตัวชี้ขาด ที่สำคัญเลยนะ เอออันนี้ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ดังนั้น

มันอยู่ที่จังหวะนะฮะ จังหวะ อ่า
นอกจากนโยบายกระแสบ้านใหญ่
อยู่ที่จังหวะใครใช้ได้ถูกที่สุดนะฮะ
พรรคนั้นก็มีโอกาสที่จะเข้าวินแล้วได้ได้แต้มเยอะกว่า
นะครับ ระหว่างสองพรรคนี้ยังบอกไม่ได้ ระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับ พลังประชา รัฐ ระหว่างสอง สองนั้นคน อ๋อ แต่ แต่แต่ให้ดูดูดูหน้าหน้างานเนี่ย กับพลังประชา รัฐ ใครที่เยอะกว่า

เพราะว่ามีสสเก่าอยู่ มาก ค่ะ

ขณะที่รวมไทยสร้างชาตินะต้องยอมรับนะว่า
แล้วก็มีท้องถิ่นที่เข้ามา support นะครับอืม
แล้วถ้าไล่ดูทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย
ก็ถือว่าไม่ธรรมดา นะครับ
ดังนั้นตรงนี้จะแปลเป็นคะแนนได้หรือเปล่าอันนี้

ถามว่าได้เยอะกว่าไหมตอบยากอะ
แต่แต่เราถามใจเลยนะ ถามใจโดยไม่มีข้อมูล ค่ะ

ดูจากกระแสดูจากโพลแล้วดูจากแววตาหัวหน้าพรรค
แววตาแคนดิเดตนายกเนี่ยนะสองคนเนี่ยค่ะ
มีโอกาสชนะพลังประชารัฐ

รวมไทยสร้างชาติจะ มา แซงโค้งสุดท้าย มี โอกาส

แม้แม้มีสอสอแบบที่ย้ายมานิดเดียวเองแต่
เริ่มต้นต้องบอกว่าอาให้เห็นภาพเริ่มต้นนับศูนย์เนี่ย อ่า

จะถึง ยี่สิบห้า หรือเปล่า ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ? เออ

แต่ว่าตอนนี้ประเมินว่ารวมไทยสร้างชาติมีความเป็นไปได้ที่จะแซงโค้ง

สิ่งที่ลุงตู่เดินนะ
เห็นไหมช่วงโค้งจังหวะปกติเนี่ย
มา ลุกหนักเลย ขึ้นรถ แห่ เล่นสงกรานต์โอ้ยไปนู่นไปนี่ ออกสื่อนี่ก็มีคนกระซิบด้วยนะบอกตอน แรกเขาจะไม่ออกตอนแรกเอ้ยหัวหน้าไปเถอะเอ้ยโอ้โฮถูกฉีก อ่าเออต่าง มาก และเริ่มออกสื่อ ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันอยู่ที่ที่ทีมฝ่ายฝ่ายยุทธศาสตร์ในในการปรับนะฮะ
แล้วคราวนี้ลุงตู่เนี่ยเท่าที่สัมผัสนะ
เท่าที่สัมผัสกับทีมลุงตู่และเพื่อนๆนักข่าวที่ตามนายกอยู่เนี่ย

เนื่องจากว่าลุงตู่เนี่ยบางคนเห็นเป็นคนดุนะ
จริงๆลุงตู่ก็เป็นคนแบบพูดแล้วอารมณ์ดี

แต่ลีลาเนี่ยลุงป้อมก็จะดูดูโอเคกว่า
แล้วลุงตู่เนี่ยก็คงจะดูแล้วสัมผัสออกจะดุแต่ไม่มีอะไร
แล้วเวลาลักษณะแบบนี้เวลาออกสื่อแข่งกันบอกว่า

แน่นอนลุงป้อมเนี่ยเปิดโอกาสให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยมาก่อนลุงตู่
ไม่ว่าจะตั้งแต่เป็นหัวหน้าพรรคเป็นรองนายกหรือเป็นอะไร

แต่ลุงตู่ตั้งแต่เป็นผบทบมาเนี่ย

ถือว่าโชคดีมากนะ คะเนี่ ยเออพิเศษ มาก ค่ะ ผบ ครั้งหนึ่งแล้วก็มาเป็น นายก อีกครั้งหนึ่ง เออเพิ่งได้สองครั้งเอง แต่เวลาพูดคุยก็ อืม ค่ะ
โอเคนะถามอะไรก็ตอบก็ถือว่าใช้ได้เลยอะฮะ
เป็นคน ใช้ได้ ล่าสุด ล่าสุดดูในรายการหนึ่งสัมภาษณ์ อืม
คือเขาก็แสดงออกว่ามีความ งอนกันอยู่ อ่า
แล้วคราวนี้อย่าลืมนะครับเวลาสองคนเนี่ยก็มีฝ่ายเสอยู่
ฝ่ายเสของลุงป้อมเนี่ยอาจจะมีหลายทีมหน่อย
ฝ่ายของลุงตู่เนี่ยเป็นเอกภาพกว่า

ฝ่ายเสเนี่ยอาจจะมีข้อมูลบางชุดเนี่ยไป
แล้วก็อาจจะทำให้แม่ทัพหรือ

ไม่พอใจในบางเรื่องก็ได้ นะที่อืมเออ

นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ต้องแยกพรรคด้วยใช่ไหมคะ?
ก็คงเป็นปัจจัยหนึ่งครับ
คล้ายเขาอยากให้นายตัวเองเป็นใหญ่ใช่ไหมครับ

อะไรอย่าง เงี้ย เออ ทีนี้หลายคนประเมินว่าสองพรรคเนี้ย
สุดท้ายแล้วคือตอนนี้มันเหมือนกับ
ในท้ายที่สุดอะก็ไม่ค่อยเห็นภาพว่าจะมารวมรัฐบาลกัน

คือกลับไปสู่เดิมนะไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร อ่า
สุดท้ายเวลาถึงจังหวะคือกำลังจะบอกว่าสถานการณ์เปลี่ยนเนี่ย
จังหวะทางการเมืองก็จะเปลี่ยนไปด้วย เรายัง ค่ะ

ที่แน่ๆการเลือกตั้งครั้งนี้มันชัดเจนว่า
ยังไม่มีพรรคไหนที่มั่นใจว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้เลย อื
แม้แต่พรรคเพื่อไทยที่โอ้ยโพลมานำโด่งเนี่ยฮะ ใช่
ก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะได้ตั้งรัฐบาล ค่ะ

ดังนั้นปัจจัยแบบนี้มันทำให้ทุกพักโดยเฉพาะในระดับเดียวกัน

ทั้งภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
เพื่อไทยเนี่ยมีโอกาส
เจ๊หน่อยยังมีโอกาสปชปก็มีโอกาสนะ อ่า
คุณหญิงสุดารัฐกับคุณวราวุฒิเนี่ยจะได้ถึง๒๕เหรอคะ
สภาเนี่ยนะฮะก็บอกว่าต้องเป็นแคนดิ
เดตที่ที่พรรคตัวเองอ่าได้ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะ แต่มันจะ มีก๊อกสองเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่อง คนนอกค่ะ อืม นายก รัฐมนตรี
ตอนนี้คิดว่ามีพักไหนบ้าง

หลายคนบอกว่าจะศูนย์พันธุ์พี่หมอเย็นใช่ไหมคะว่ากลับมาแน่
ปชปอย่างน้อย อะอย่างน้อย
คือไปไล่กันในพักเองก็จริงๆระดับสี่สิบเลยนะ ค่ะค่ะ
ไปไปไปไล่กับคนที่รับผิดชอบเนี่ยไปไล่ไล่ไล่ดูอะ

ใต้เท่าไหร่กรุงเทพเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ อีสานอืม

ยังได้แน่นอนนะอย่างเงี้ยฮะคือไล่ไปไล่มาเขาบอกว่า
มันก็ สี่สิบฮะ อ่าแต่
ที่แล้วเขาห้าสิบสาม อ่ามันมันมันถือว่าน้อยไหมคะ หรือว่า ถือว่า ถือว่าก็ ดี กว่า อ่า น้อย ลงก็ก็ก็ น้อยลงอ่าก็ก็จะต้องไปคุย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

ชีวิตถูกบนบัญชีไร้ชื่อแล้ว

รวมไทยสร้างชาติแล้วก็พลังประชารัฐกับพลังประชารัฐตัดคะแน

ไอ้ก้าวไกล เดือดร้อนกันอยู่

ดังนั้นก้าวไกลแรงแค่ไหน

เขาจะได้เสียงจากพรรคนอกขั้วบ้างหรอ เพราะ ว่าอย่าง อ่าใช่อย่าง เช่นพลัง
วนแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่จะแย่งไปได้ก็คือคือพลังเงียบ
ค่ะ นะฮะดังนั้นเพื่อ
ไหมอันนี้คุณก็ต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้ชัด ค่ะ
เพราะจริงแล้วปมนี้มันก็เป็นปมที่พักการเมืองด้วยกันเนี่ย
ก็พยายามที่จะแขวะมามาที่ก้าวไกล อ่า

มันจะทำให้คนที่เคยเลือกฝั่งอนุรักษ์นิยม
อย่างพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ

ปกติชี้แจงแล้วอีกฝั่งก็เสี้ยมตลอดไงเอ้ย

ฝั่งไอ้ฉันไม่ใช่นะคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละ
โหนนะทำให้ เป็นปฏิปักษ์ อ่ามันก็ทั้งสอง
ดังนั้นเวลาฟังข้อมูลในในในในช่วงเลือกตั้งค่ะ
เขาบอกว่าต้องฟังไม่ใช่แค่สองฝั่งนะฮะ

ฟังดี แล้วฟังกองเชียร์ด้วย ฟังดีๆและฟังดี
แล้วเราจะสรุปเองไม่ได้จนสุดท้าย
สุดท้ายเราอย่าเชื่อใครก็ต้องเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไป จับนะ ค่ะ

ไม่รู้เอาประสบการณ์ไปจับแล้วจะจะเลือกหรือเปล่า
แต่เชื่อว่าคะแนนฟูๆเนี่ยบัญชีรายชื่อ

แต่เขตสิประเด็นคือ ตรงเขต อ่า ค่ะ

ต่ำกว่า หมื่นแปดพัน สองพันหนึ่งร้อย กว่าก็
ก็ยังมีเยอะ มากนะ แล้วไม่ใช่เฉพาะแค่กทมนะ ค่ะ ค่ะ
อีสานก็มีเหนือก็มี เอ่อใต้ก็มี ค่ะ
มายถึงแพ้ไม่มากมาเป็นที่สองที่สาม แต่เท่าที่คุย
เท่าที่คุยก็บอกว่าตรงนี้ทางทางฝ่ายยุทธศาสตร์เอง
ก็เอาตรงนี้มาเป็นโจทย์สำคัญ ในการแปรเปลี่ยน ค่ะ อื เออ

ดังนั้นการชนะของของของก้าวไกลเนี่ยมันอาจจะทำให้ทางเพื่อไทยเนี่ย
ไม่ต้องอาจอะทำให้เพื่อไทยเนี่ยยุบลงได้เลยนะฮะ ค่ะ

เชื่อว่าเป็นเป็นแบบนี้นะเพื่อไทยก็คิดปวดหัวอยู่เหมือนกัน อืม
ในการที่จะคิดแก้แก้แบบนี้เห็นเห็นไหมเวลาสังสังเกตเวลาก้าวไกลหาเสียงไหมฮะเอ่อเขา

แล้วคราวนี้เวลา on ground เนี่ยเวลารบ on ground แม่ทัพออกไปเนี่ย
ก็ต้องใช้สถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน

เคยเคยเห็นพรรคการเมืองอื่นทำอย่างนี้ไหม

นี่เป็นเอกลักษณ์ของก้าวไกลต้องตีค่ะ

แล้วตัวเองก็ต้องลงหาเสียง ในพื้นที่ด้วย ค่ะ

บางทีแสงไม่เพียงพอ
ในการที่จะทำให้ชนะการเลือกตั้งใน เขตได้ ค่ะ ในเขต
ทวนนิดนึงเมื่อกี้ไล่เลขกันมาประชาธิปัตย์ประมาณ
ภูมิใจไทยเท่าไหร่ไม่รู้แต่อาจารย์ท่านอาจารย์บอกว่าเลขสามหลัก

เหลืออีกสองพรรคสำคัญ
พลังประชารัฐกับรวมใจรวมไทยสร้างชาติ
โอ้โหสองพรรคนี้ดูดูยาก
สรุปตอนนี้คือมี หก พรรคที่เกิน ยี่สิบห้า
ก็คือเพื่อไทย ภูมิใจไทย
ก้าวไกล ประชาธิปัตย์ รวมไทยสร้างชาติ

คือตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยเวลาถ้าไล่ดูเนี่ย
โอกาสที่จะได้สสนะก็มีแค่สิบเอ็ดพรรค
ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคตั้งใหม่เนี่ย
โอกาส ยากมากนะ ยากมากเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ให้กำลังใจนะก็อยากให้พักเล็กเข้ามา

ต้องเป็นพรรคเล็กที่ไม่ไม่กินกล้วยในสภานะคะ
อย่างอย่างเช่นตอนนี้ขออนุญาต

ชื่อพรรคเปลี่ยนอนาคตที่รณรงค์เรื่องคนพิการเป็นหลัก
อันเนี้ยเราก็อยากเห็นพรรคที่มีจุดยืนชัดเจน
แต่เข้าไปในสภาเพื่อรณรงค์ในประเด็น บาง ประเด็นประเด็นเฉพาะ ทาง ประเด็น เฉพาะทางไปเลย
เมื่อกี้พี่หมอกพูดชัดเจนแหละนะคะ
ว่าพรรคพรรคอย่างไทยสร้างไทย
ชาติพัฒนากล้านะคะ ชาติไทยพัฒนา

แต่คิดว่าเป็นตัวแปรสำคัญไหมคะในการ

เพราะว่าเวลาพูดถึงอย่างเงี้ยสิบเอ็ดพรรคได้ตูม
เนี่ยอันนี้เขาก็จะต้องมีการพูดถึงเปิดสูตรการตั้งรัฐบาลกัน
สำคัญมากเลยนะการเปิดสูตรตั้งรัฐบาลเนี่ย
เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะเป็นสูตรไหน
คือที่ผ่านมาก็สูตรพื้นฐานก็คั่วเดิม ค่ะ
ขั้วเดิม ได้แก่ เพราะ ตอนนี้ไม่มีหลาย เดิม ฝั่งที่ก็ ฝ่ายค้านเดิม ฝ่ายฝ่ายค้านเดิม จับกัน อา อา
ฝ่ายที่เป็นรัฐบาลเดิมจับกันนี่

แต่คราวนี้ขั้วเดิมเนี่ยมันมีโอกาสสร้าง subset ใหม่ได้
เพราะการเมืองก็ยังว่าไม่มีศัตรูถาวรนะ

ดังนั้นวิธีการเนี่ยสองร้อยห้าสิบ สวเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญ ค่ะค่ะ
ที่จะทำให้เกิดการสลับ ขั้วกันได้มีโอกาส

เชื่อมั่นว่ามีโอกาสแตกแถวสูงเลยฮะ ค่ะ

ก้าวไกลกับเพื่อไทยแล้วก็ขั้วเดิมเนี่ย
ทะลุ สองร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยยากมาก โอ้
คือหมายว่าฝ่ายค้านปัจจุบันรวมกันไม่เกิน

ดังนั้นถ้ารวมกันแบบนี้ยากนะ
ยังไงเสียงฝั่งอีกขั้วหนึ่งอะของรัฐบาลเก่าอะ

เพราะยังไงเสียมันก็ต้องอาศัยเสียงของสว.
ในการที่จะบริหารจัดการโหวตนายกให้ได้
โหวตนายกให้ได้ก่อนแล้วก็ไปตั้งรัฐบาลทีหลัง

เอาเป็นแบบแนวทางแรก อืม
พรรคร่วมฝ่ายค้านปัจจุบันรวมกันได้ไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ

อืมแต่สมมุติว่าได้ประมาณ สามร้อย หรือ สามร้อย
เป็นไปได้ไหมที่สวจะประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ มา โหวตให้ฝั่งนี้อืม มา ให้
ถ้าถามนี้ก็อันนี้เป็นคำถามที่ตอบยากนะ ค่ะ
แต่ดูแล้วสวส่วนใหญ่ก็ยังไม่แตกแถว อ่าสวก็ยังไม่แตกแถว อ่า

หมายถึงว่าเอ่ออีกฝั่งหนึ่งก็พยายามเข้าไปแซะแต่

ก็เท่าที่สังเกตดูการโหวตที่ผ่านมาเนี่ย
มีแตกแถวไม่ถึงหกถึงเจ็ดสิบเสียง
สุดท้ายเนี่ยวิบวุฒิคนที่ขั้วอำนาจถืออยู่เนี่ย
ที่เขา อยู่ในสวด้วยเนี่ย

ทำให้ เป็นฝักถั่ว ทำให้เป็นฝักถั่วดังดังดังนั้นดังนั้นดังนั้น
ดังนั้นวิธีก็ถึงบอกว่าคั่วที่จะจับเหมือนเดิมเนี่ยยาก

ดังนั้นสูตรสลับขั้วก็มีการพูดถึงมากที่สุด

ถ้ารวมกันก็ต้องดูว่าเขาจะจับมือกับพรรคไหน
เช่น ภูมิใจไทย พลังประชารัฐเพื่อ ไทย อ่า
เพราะว่ามาตามพลังประชารัฐ ใช่

เขาก็ต้องมีบารมี เอ่ออยู่ในสวอย่างอย่างแน่นอนนะมาได้นะ อ่า

สถานการณ์มันมันอาจจะไม่เกิดอย่างนั้นได้ง่าย

เนี่ยมันก็จะแปลไปอีกอีกอันหนึ่งละ subset ทางการเมือง อืม
ในการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันก็ก็เริ่มที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อืม
พูดถึงกันเนี่ยเห็นไหมสังเกต สองสาม วันที่ผ่านมานะทางทางทาง
ค่อยให้เสียงลำดับต่อไป ตั้ง ก็ลำดับต่อไปอ่าเป็น ลำดับต่อไป
ก็ต้องเสี่ยหนู แหละ ค่ะ อ๋อ อันดับสอง อ๋อ นี่เองอา ผม
ตอนนี้คนทุกคนก็เชื่อว่าพรรคของภูมิใจไทยแหละ

นะฮะ แต่ถ้าเป็นภูมิใจไทยเป็นแกนนำปุ๊บเนี่ย
ภูมิใจไทยก็น่าจะจับกับพลังประชารัฐ
หรือขั้วรัฐบาลเดิมก็คือพลังประชารัฐประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งสี่พรรคเนี่ยรวมกันพี่บอกว่าถึง สองร้อยห้าสิบไหมคะ?
แต่ประเด็นคือถ้าจับอย่าง เงี้ยใครเป็นนายกล่ะค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะสิคะใครเป็น ค่ะ เออนี่เออ ก็ไม่แน่ ก็พรรคที่ได้เสียงมากที่สุด
ไม่แน่ที่ผ่านมาก็เคยมีแล้วนะ
พักเสียงข้างมากที่สุดไม่ได้เสนอนายกตัวเอง
คือถึงบอกสมการทางการเมืองอะ
เห็นที่หน้าฉากนี้มันไม่ใช่มันมีการต่อลองกันอีกเยอะเลย
มันถึงบอกว่าเอาหัวคุณเอาไป แต่ลำตัวฉันบริหาร การเอง พรรคเสียงข้าง อ่า อ่า ถูกอะสมมุติว่า
ตอนนี้มีการพูดแบบนี้นะ หัวคุณ เอาไปเออแต่ตั วเนี่ยเดี๋ยวฉันเดี๋ยวเรื่องเศรษฐกิจเรื่อง อะไร แยกหัวแยกตัวค่ะอา อา
เดี๋ยวฉันดูแลเอง แต่แต่นายกมิติความมั่นคงคุณเอาไป เขา
แสดงว่าภูมิใจไทยถ้าเป็นแกนนำจริงอ่า

ทางภูมิใจไทยเนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นฝ่ายค้าน
คือคือไม่เตรียมตัวที่จะมาเป็นฝ่ายค้าน

เวลาเบอร์สองตูมเนี่ยมันมันเริ่มเสียเหลี่ยม
แล้วคราวนี้เวลาจัดตั้งสูตรรัฐบาล
บางบางทีมันมันมีคำคำนี้อีก จับตัวประกันไว้ก่อน ค่ะ อ่า

ว่าตังค์รัฐบาลได้เลยรัฐหมนตรี

แต่ณวันนี้สมการไม่ไม่ได้กำหนดให้ทางภูมิใจไทยเนี่ยเป็น

โดยสูตรอยู่แล้ว แล้วแล้วก็เชื่อว่าทางทางภูมิใจไทยเองก็ก็ไม่พร้อม ที่จะฝ่ากระแส เข้าไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์การเมืองแบบนี้มันมีลักษณะพิเศษอีกครั้งแล้วที่มันจะเกิดขึ้น
ดังนั้นคืออยากเป็นรัฐบาล แต่ไม่ได้อยากที่จะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งโดยทันที ค่ะ อา
เพราะว่าการเมืองหลังจากที่ตั้งรัฐบาลเสร็จ
มันจะมีเรื่องเอาเรื่องทั้งคุณทักษิณกับประเทศ
แล้วมีเรื่องมิติความมั่นคงที่จะที่จะเข้ามาอีก
ตรงนี้เชื่อว่าคนที่เป็นนายกเนี่ย

แต่ดูแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่กล้าที่จะฝ่าขึ้นไปเบอร์หนึ่ง

แต่ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยจะขยับเนี่ย ยากอยู่ อืม
แต่ถ้าเก้า ฝาเนี่ยก็ถือว่าโอ้วัดใจกันเลย อืม อ่า

แล้วดูเหมือนกับพี่หมอก็มองว่าเป็นไปไม่ได้

ก็คือพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันจับมือกันเอง

ลองให้เราเห็นภาพได้ไหมคะว่า

เลือกสภาเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเสร็จ

แล้วหน้าตาที่บอกว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย

ก็หลังจากที่ใช้อำนาจของสว.

มันก็สามารถเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้

คืองงเห่ากำลังเกิดขึ้น

หลังจากไอ้ไอ้เลือกนายกเสร็จเนี่ย มีงูเห่าขึ้นแน่นอนหรืออาจจะเกิดขึ้นก่อนก็ได้ ค่ะ
นายกคนนี้ถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย นายกจะชื่ออะไรคะ?
ต้องต้องพูดว่าใครมีโอกาสเป็นนายกบ้าง อ่า
ก็มีลุงตู่ ลุงป้อม แล้วก็สามแคนดิเดตของของเพื่อไทย ค่ะ ค่ะ อา
ตอนนี้สับเทสที่จะเป็นนายก มีมี มีมีอยู่แค่นี้แหละอ่าเหลือห้าคน

ก็เพราะว่ามันมี สองร้อยห้าสิบ ส วอยู่ อื
แล้วมีปัจจัยที่เอ่อที่บอกว่ามันมีมิติเรื่องเรื่องเรื่องคุณทักษิณจะกลับมาอันหนึ่ง
แล้วก็มีเรื่องไอ้ลักษณะความมั่นคงที่กำลังเกิดขึ้นอีกอันหนึ่ง
อันนี้จึงจึงขออนุญาตตัดเสียหนูออก
ดังนั้นก็เหลือบุคคลแค่นี้แหละ ที่ว่าจะเป็น ค่ะ
นะ สองนายพลคนนั้นที่อยู่ในสมการนี้เนี่ย
ก็จะเป็นคนที่พร้อมที่จะฝ่าเรื่องกรณีคุณทักษิณกลับบ้าน โอ้แน่

เพราะทางคุณทักษิณก็บอกแล้วว่าเวลาเวลาการกลับมาเนี่ยพร้อมที่จะติดคุกครึ่ง
ซึ่งอันนี้มันมันเป็นเรื่องที่ที่ไม่ยากอะไร
ถ้ากลับมาไม่ติดคุกอันนี้มันจะเป็นกระแสไง
แต่การไปติดคุกเชื่อว่าคนที่เคยเป็นปฏิปักษ์
เขาก็ต้องเฮ้ยเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนี่
คุณจะเอาอะไรจะไปต้านเขาล่ะเขายอมติดคุกนะ

ส่วนเขาจะไออาศัยกระบวนการยุติธรรมจะต่อสู้ยังไงต่อ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของของทีมทนายกับของคุณทักษิณแล้ว
มันก็แฟร์นะ เออคุณ ไม่ยอมรับได้ยังไง ค่ะ อืม

ถ้าเป็นสามแคนดิเดตของเพื่อไทยเนี่ย

เพราะว่าเขาน่าจะได้เสียงมากพอใช่ไหมคะ?

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย
พูดโดยอนุมานก็คือ
นายกรัฐมนตรีไม่ชื่อพลเอกประยุทธ์ก็พลเอกประวิตร
พี่หมอกช่วยอธิบายกรณีการดึงงูเห่า
เพื่อสนับสนุนนายกรัฐมนตรี
ที่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ เมื่อ

เมื่ออาศัยเสียงสวโหวตมาแล้วครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะ
ที่ไปกวาดต้อนงูเห่าเข้ามา

เพราะอย่างน้อยมันมีกฎหมายสำคัญสำคัญ
โดยเฉพาะพรบงบการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะตามมา

ถ้ารัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย มันไม่สามารถที่จะฝ่าด่านพวกนี้ไปได้ อืมอืม
ดังนั้นวิธีการที่ที่สุดก็คือ งูเห่า ค่ะ
แต่มันต้องเป็นงูเห่าในทุกกรณีโหวตถูกไหมคะ?
ฝากเลี้ยง ใช่ไหมคะ ฝากเลี้ยง ซื้อเหมาหรือว่ามาแค่บางงาน เอ่อถ้าเอาโหวตผ่านนี่นะเอาไป เอาเอา ค่ะ
เอากล้วยไปเท่านี้กินกล้วยเท่านี้งูตัวนี้นะ
แต่ถ้าบอกว่าจะ แต่ราคากล้วยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกการโหวตเนี่ย มันไหวเห รอคะ ฟังดูมี เงินเฟ้อนะเขา
เขามีวิธีนะคือ คือปกติเวลาคนจะให้กล้วยงูเห่าเนี่ย ค่ะ
ต้องเป็นคนมีบารมีพอสมควร
มีนายหน้านักล็อบบี้ไปติดต่อเสร็จก็ต้องมี เอ้ยโอเคตามนี้นะ อืม ค่ะ
มันไม่ใช่อย่างเราไปให้ไม่ได้หรอกใครไปเชื่อใจล่ะ
มันต้องมีคนแบบน่าเชื่อถือได้แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง
นี่จากคนนี้นะเรียบร้อยถึงอย่าเชื่องไง
อย่างนั้นงูเห่ารับไปแล้วไม่ทันทำไมมันก็ต้องมีอย่างนี้ดิค่ะ
แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยอำนาจต่อรองรัฐบาลจะน้อยมาก
แล้วพอไปไปไปเนี่ยงูเห่าอีกหน่อยมันจะ มัน ก็เป็น งูเห่าไปทางอื่นอีก
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพี่คิดว่ารัฐบาลจะอยู่ได้นานแค่ไหน?ยังไงก็เกิด
เขาก็บอกว่าเต็มที่ก็๒ปีมันมีเงื่อนไขแก้ร่ำนูน
ที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะแล้วก็ต้องมีมีเรื่องอายุของสวอีก นะฮะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะต้องมีจัดการบริหารจัดการให้ให้ เรียบร้อย อืม
เพื่อให้ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันไหลลื่นตลอดนะฮะ

สำคัญมาก สมมุติว่าถ้าไม่ใช่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
มันมีความเป็นไปได้อย่าง อื่นอีกไหมคะ?กี่สูตร
นี่ถึงถึง ถึงบอกไง สูตรเดิมนะที่มีการพูดกันมานานนะฮะ สูตรจัดตั้ง รัฐบาล

พลังประชารัฐเอ่อ เพื่อไทยแล้วก้าวไกล เพื่อไทย

แต่ก้าวไกลเขาบอก ชัดเจน ว่าเขาไม่เอา พลังประชารัฐ ก้าวไกลบอกว่าไม่อยู่กับพลังประชา รัฐอ่า อ้าวเดี๋ยว ถึง

มีจังหวะเวลามันมันมีพลังประชารัฐมาไง

คือพลังประชารัฐเนี่ยเขา มีมีมีเสียงสนับสนุนคือสวอยู่ อ่า ใช่

ดังนั้น ก็เป็น แต้มต่อตรงนี้ แล้วถ้า แล้วถ้ารวมสูตรอื่นเป็นไปได้ไหมคะ เพื่อไทยก้าวไกลและพรรคเล็กพรรคน้อย
เพื่อไทยก้าวไกลมันไม่ถึงอะ มันไม่ถึง มันไม่มีไม่ถึง สามร้อย เจ็ดคือยังไงก็ไม่ ถึง
ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก ฝ่าด่าน ไม่ได้ จะจะ ยกเว้นว่ายกเว้นว่าจะมีสวจำนวนหนึ่งมาโหวตให
ก็ดูยากอีก
ต้องต้องดูไอ้กระแสกับแต้มเนี่ยมันกระแสเป็นแต้มได้ไหม กระแสแปลงเป็นแต้มเออ

ดูดูยากจริงๆ เออต้องถึงวันนู้นอะ ค่ะ

มันจะเป๊ะเลย โพลใต้ดินนี่คืออย่างเช่นสันติบาลกรมน.
ไม่โพลใต้ดินนี้คือคือ โพล โพ พนัน
ใช่โพพนัน เขา เขาจะมีสูตร สำเร็จในการคำนวณแล้วเป๊ะมากเลย โพพนัน อา อะฮะ อ๋อ
เออยัง ยังยัง ยัง ทำไมเราถึงอยากจะได้สูตรนี้บ้าง เนอะ
อย่างเลือกตั้งผู้ว่าที่ผ่านมาเห็นไหม สูตรเป๊ะเลยเห็นไหมคำนวณอะ ค่ะ
จะได้คะแนนเท่านู้นเท่านี้ไม่น่าเชื่อ นะ ออกมา เป๊ะเลยอะ อืม ไม่น่า เชื่อ
แต่เขากว่าจะคำนวณได้เขาก็ต้องแบบไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาใช่ประสบการณ์อะ อืมไม่ธรรมดาใช่
ทีนี้กลับมาสูตรของการร่วมสลับขั้ว
นอกเหนือจากเพื่อไทยพลังประชารัฐแล้วเน
มีความเป็นไปได้ที่จะสลับขั้วแบบอื่นไหมคะ?
ศูนย์เนี่ยเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วก็ร้องไห้เลยอะ
เป็นไปได้เหรอ เออแต่แต่ในทางการเมืองเป็นไปได้นะ อา ค่ะ
ในทางการเมืองต้องบอกว่าเป็นไปได้ก่อนแม้ แม้จะ คือ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือทางทางเพื่อไทย ตื่นเต้นแล้วค่ะ

ไม่รู้เป็นแกนนำไหมแต่เพื่อไทยเนี่ยจับมือกับรวมไทยสร้างชาติ
เออ เออ อันเนี้ยคือ
มันมีการคุยกันหรือว่า แค่นี่คือคิดกันบนกระดาษ ก็
ก็กำลังจะบอกว่ามีการคุยกันในระดับหนึ่ง
ประเด็นคำถามคืออ้าวแล้วคราวนี้แฟนคลับทำไงล่ะ
แฟน คลับ แฟนคลับทั้งสองฝั่งด้วย เออวิธีวิธีการก็คือปกติเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น สงครามที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆ
หรือเอ่อที่มันสงครามกลางเมืองเนี่ย
มันจะมีวิธีการทำให้สมบทบาท
นะฮะ เอ่อมัน อืม พี่ก็บอกว่านี่เราคือกำลังดูโรงละครโรงใหญ่ ใช่ใช่มันจะมีเหตุ มันมันมันมัน
มันมันมันจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้เอ้ยเกิดขึ้นได้

มันต้องคลาสสิกมากอะฮะ เออ อื ม
คนคนชมก็บอกเอ้ยไอ้ไอ้ตาคนนี้เอาอะไรไปพูด
พี่หมออะไรมา พูด เป็นไปได้ไหมว่ารวมกันแล้วเป็นแคนดิเดตของเพื่อไทยเป็น นายก อย่างเพื่อไทยเนี่ยจริงๆแล้วดูแล้วแต่ละคนเนี่ยยังยังบอบช้ำนะ
คืออุ้งอิงจริงๆถ้าดูสภาพแล้วนะ ก็ก็ยังไม่พร้อมเต็มที่นะ ค่ะ
เพิ่งคลอดลูกด้วยแล้วยังมีประเด็นเรื่องพ่อจะมาอีก
คุณเศรษฐาเองดูโอ้ยแนวแรงต้านเยอะเลยนะ
ไม่รู้จะมีสมาธิในการที่จะบริหารประเทศไหม
คุณเศรษฐาแล้วแล้วอาจารย์ชัยเกษมก็ก็เรื่องสุขภาพแหละ
ค่ะ เชื่อว่าแต่ละปัจจัยเนี่ย ทางทาง เพื่อไทยเองก็ก็ก็ก็หนัก แต่ พี่ หมอก
ด้วยความที่คนน่ะไม่วางใจเรื่องนี้มาก
จนทำให้ล่าสุดอะในการอภิปรายหรือเวทีใหญ่
หรือล่าสุดคุณเศรษฐาเองก็ยังพูดชัดเลยว่าไม่รวม
ไม่รวมกับสองพรรคนี้พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ เอ่อ
ปกติในการจะรวมกับพรรคไหนเนี่ยเป็นมติพรรคนะ
อย่างอาจารย์พูดผมพูดเนี่ย โอ้ย อืม ไม่มีความหมาย
ไม่มีน้ำหนัก แต่มติพรรคเหมือนเหมือนคุณอภิสิทธิ์เห็นไหมจำได้ไหม อา ค่ะค่ะ อา
คุณที่เอ่อมติพรรคบอกว่ารวม แต่อาจารย์บอกว่า ไม่รวม เขาเคยไป
เลยต้องลาออกเลย ค่ะ อา ผมก็ ผมก็ลาออกสิเห็น ไหมนี่คุณเศรษฐาพูดไง

ลาออกได้ แต่แต่พี่หมอคะยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดถ้ารวม
ถ้ารวมไทยสร้างชาติกับเพื่อไทยเนี่ยมันมันสุดโต่งเกินไปไง
แล้วก็ คือเราจะเห็นว่าพลังประชารัฐเนี่ยพยายามจะบอกว่า
พลเอกประวิตรเนี่ยไม่เกี่ยวพลเอกประวิตรก็ออกจดหมายมาเก้า ฉบับ สิบฉบับไม่เกี่ยวกับการ
ไม่เกี่ยวกับการ รัฐประ หารอ่า ก่อการรัฐประหารอื
ทีนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยในเวทในสภาพลเอกประวิตรก็ชี้ทำคนเดียว

ดังนั้น มันยังยังเห็นความเป็นไปได้ที่น้อย

เพื่อไทยจะต้องยอมยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เพื่อไทยจะมองการเลือกตั้งหลังจากนี้

ในขณะที่ก้าวไกลกำลังพุ่งกระฉุดแบบนี้

วิธีในทางการเมืองเนี่ยเวลาจะทำอะไรแล้วแต่ที่มัน
พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินหรือสลับขั้วสลับข้าง

เหตุผลในการแถลงแล้วก็เงื่อนไขในการเป็นรัฐบาล

คุณต้องแก้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยภายในสองปีนะ
เออถ้าคุณทักษิณกลับมาเนี่ยจะต้องอย่างนี้นะแล้วสวที่จะไอ้นั่นน่ะจะต้องทำยังไงอะไร
คือทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องคืนฟอร์มไปสู่ที่ความเป็นประชาธิปไตยระดับใกล้เคียงกับสากล

ใช่ใช่พวกนี้มันจะมีมีหมดเลย แต่คราวเนี้ยวิธีการเนี่ยมันจะต้องสื่อสารให้ให้ให้ voter
ให้แฟนคลับของทั้งสองขั้วเนี่ยเข้าใจเลยว่าเฮ้ยสถานการณ์มันมันมีความจำเป็นถึงขั้นนั้นนะ
คือถ้าแบบยังไม่ยอมกันอีกเนี่ยมันอาจจะเกิดแบบลงถนนอะไรหรือเปล่า
แล้วโดยเฉพาะไอ้ ไอ้ไอ้ภูมิรัฐศาสตร์ของขั้วโลกเนี่ยมันมัน มันเหวี่ยงแรงด้วยฮะ อืม อืม ใช่
ถ้าเกิดอย่างนี้แล้วประเทศเดินไปได้เนี่ยที่แน่ๆ คนที่ชอบแน่ๆ คือนายทุน
ดังชาติน่ะเพราะว่าสถานการณ์มันเกิดคือถ้าสองครัวนี้เคลียร์แล้วทำให้แฟนกลับเข้าใจนะ
ต้องดูอย่างนี้ก่อน แต่ดูแล้วแต่เราเราไปเราไปฟังมาเราไปเห็นมาเราก็ยังเชื่อว่ายังตอบยากอยู่ อืม
กี่ เปอร์เซ็นต์คะ กี่เปอร์เซ็นต์ที่ความเป็นไปได้ แต่ นะ ความเป็นไปได้
ก็ไว้สักสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน แค่นี้ พอ โอ้สิบ เปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อย
คือคือเราฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเราเราเชื่อนะ เราไม่เชื่อเราก็ มีการตั้งคำถาม ค่ะ อา
แต่ถ้าเห็น แบ็คที่คุยกัน คือกำลังจะบอกนะ ทุกเหตุการณ์เวลามันมีการปะทะกันเนี่ย ค่ะ
พวกเบื้องหลังเนี่ยเขาจะคุยกันส่งสัญญาณกันเป็นระยะนะ
แรงไปแล้วเอ้ยเบาๆหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเด็กเจ็บ

แต่เวลาเขาคุยกันเนี่ยเราเราไม่รู้ไง ค่ะ
เราก็รู้เขาก็เดินไปนะเด็กก็ลุยไปนะ
มันไม่ใช่นะ มันมีการส่งสัญญาณกันเป็นนัยยะอา ค่ะ
แต่บางทีบางทีมันเกินเกินไปแล้วก็อาจจะต้องส่งสัญญาณอีก

อันนี้เห็นด้วยถ้า จะเกิดในไม่ว่าจะเป็น
สูตรที่ หนึ่ง สูตรที่ สอง สูตรที่ สาม ที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ จะใช้เวลา
พี่หมอกมองว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน
ในการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง ยาก

ว่าจะเลือกนายกได้เนี่ยโอ้โหทอดเวลาไปเถอะฮะ ค่ะ
นานยิ่งดี แต่ทีเนี้ยการเมืองไทยในอดีตที่ผ่านมา
มันไม่ได้เป็นการเมืองของของคนธรรมดามากสักเท่าไหร่
รอบนี้อะมันมันจะถอยกลับมาเป็นการเมืองของคนธรรมดาไหมคะ?
คือระบบการเมืองไทยเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดหรืออะไรต่างๆเนี่ย
มันจะมีสิ่งที่เหนือกว่าบอร์ด
มันมีจะมีมือมือโปรที่เป็นล็อบบี้ยิสต์อะ
การเมืองไทยก็ก็เป็นแบบนั้น
ลองสังเกตดูเถอะมีมีมีทุกองค์การ อื
ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมันถึงบอกว่า
มันก็ต้องนี่คือการเมืองแบบไทยๆไงที่ที่มันเกิดขึ้น

แน่นอนมันมีการล็อบบี้จากฝ่ายนู้นฝ่ายนี้
แล้วจังหวะเวลาเงื่อนไขตามสถานการณ์อีก
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดังนั้นเราเราเราจะบอกว่า

มันเปลี่ยนได้ตลอด มันยังเป็นพวกเกมของการสืบทอดอำนาจใดๆไหมคะ ไอ้

ประเทศไทยก็เจอถาโถมด้วยประเทศมหาอำนาจ
ที่เข้ามาในทุกรูปแบบเลยนะฮะ เอ่ ค่ะ
ถ้ามีคนหรือผู้นำที่ไม่ทันพอ
ที่จะเข้าไปรับมือกับเราเนี่ย

ผู้นำตอนนี้ทันไหมคะ กับเรื่องความมั่นคง

เออเ ขาก็อ้างกันแบบนี้นี่คือมิติแบบ เขานะ อืมค่ะ
แต่เรามองเราก็มีข้อมูลแค่ด้านเดียวไง
เราไม่ได้มีข้อมูลแบบ รอบด้านหรือืร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเขาอ ม
เรามีข้อมูล อาจจะมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง อืมอืม
อาจจะมองไม่เหมือนเขาเราก็สามารถบอกว่า

ดังนั้นก็เงื่อนไขความจำเป็นแบบเนี้ย
เชื่อว่ามันมันยังมีอยู่
แล้วก็อาจจะนำมาอ้างในการจัดตั้งรัฐบาล ได้ด้วยมี อืม อา

เพราะว่าพี่หมอกได้เปรยๆเอาไว้
ว่าคุณอนุทินเนี่ยออกมาบอกว่า
ไม่ต้องการให้มีนายกรัฐมนตรีคนนอก
ซึ่งอันนี้มันเป็นสัญญาณที่เราว่าแปลกละ
อยู่ๆคุณ อนุทิน อาออกมาแถลงการ จู่ๆทำไมพูดเรื่องนี้ ก็เนี่ยก็เนี่ย

สูตรต่างๆ ที่เราบอกว่าเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ค่ะ

ก็มีการพูดว่า เอ้ย อย่างนี้รัฐบาลแห่งชาติสิ

เพราะว่า ให้ดูดีเลยแหละไม่ใช่ดูดีหน่อย อืม
ก็ถือว่าผ่านผ่านจากเอ่อประชาชนเหมือนกันนี่

มันมีก๊อกสองเว้ยเออที่คุณอนุทินแถลงอะ

ด้วยนะ แต่ว่าคุณอนุทินได้เสียงลือเสียงเล่า อ้างอันใดมา นั่นสิโอ้
แน่นอนนะคือคือแต่ละพรรคเนี่ย เหี่ยวข่าว
เขาต้องมีอยู่แล้วนะว่าต่อสายกับใครอะไรได้บ้างเฮ้ย

เขาก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยข่าวนี้จริงหรือไม่จริง
แต่การแถลงระดับของคุณอนุทินวันวันเสาร์ผมจำได้เลย อืม
วันเสาร์ที่ ผ่านมา เออเรื่องนายกคนนอกเนี่ยโอ้ยผมตกใจมากเลยถ้าสุดท้าย เสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน

มีชื่อ มีชื่อแปลว่าอะไรคะ มีมีชื่อ
โอเคไม่มีคำว่านายกคนนอกแต่ว่าไม่ได้ว่ามีชื่อมาแล้ว
ว่าถ้ามีแล้วพี่หมอก็ เก็บไว้ ไม่มีไม่ไม่ไม่
มีไม่มีชื่อไม่มีชื่อเออแต่เขาบอกว่าเออจริง เออจริงแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น อืม
ผมเข้าใจคุณอนุทินแหละว่า อยากให้มีการเลือกกันในแคนดิเดตแหละอืม
จะสลับขั้วสลับข้างสลับหางกันยังไงก็แต่
ก็เชื่อว่ามันจะไม่วิกฤตยังสามารถเดินได้
แต่ถ้าคนนอกเนี่ยโอ้โห มันอาจจะเกิดวิกฤตก็ได้นะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้แล้วแต่สถานการณ์นะ แต่ว่า

คือมันมันแต่ว่า อ่ารัฐธรรมนูญสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองอ นุญาตให้ ในกรณีที่เลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ อ่า อ่า

ก็คือก๊อกหนึ่งจะมีการแบบทำโหวตกันแล้วก็ปรากฏว่าเสียงไม่ลงตัว
ก็ก๊อกหนึ่งผ่านไปมา สู่ ก๊อกสอง อ่า
ถ้าเกิดกรณีนั้นขึ้น พี่หมอคิดว่าสังคมไทยจะเป็นแบบไหน?

แค่ทอดยาวในการเลือกนายกออกไปเดือนสองเดือนไม่ได้เนี่ ยมันก็ยาวนานแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าโหวตสามสี่ห้าคนไม่ได้เนี่ยก็สี่ห้าเดือนแล้วมั้งนะ
มีชื่อนายกคนนอกเข้ามาเนี่ยมันก็ มีโอกาสอีกเหมือนกัน ค่ะ
สถานการณ์มันคงคุกรุ่นน่าดูอะ
แล้วประเมินว่าคนที่อาจจะได้รับวางตัวเป็นนายกคนนอกน่าจะเป็นคนแวดวงไหนคะ?

มันมีอยู่กี่แวดวงก่อน สำหรับการเมืองไทย แวดวงไหนคะ ซูเปอร์

เอาเอานะคน คนที่จะมาเป็นได้เนี่ยก็ต้องมีบทบาทที่เหนือกว่าในแคนดิเดตนายก ไม่ได้มีอยู่ในใจ
ที่ต้องมีบทบาทเหนือกว่าสิเอาอย่างนั้นก็ต้องเอาแคนดิเดตนายกสิ
ใช่ไหมอะ แค่ นั้นก็ไม่ใช่ คนธรรมดาแล้วนะ ทำไมถึงไม่เอา แคนดิเดตนายกอ่า
ดูสิสามคนของเพื่อไทยอะก็ไม่ ธรรมดาแล้วอืม
ฝั่งลุงตู่แต่ละลุงก็ไม่ธรรมดา
พี่หนูก็ไม่ธรรมดาฝั่งคุณจุลินก็ได้
ก็ไม่ธรรมดา เออดูสิไม่ธรรมดาสักคนหนึ่งอะ ค่ะ
แล้วถ้าคนนั้นมาเป็นน่ะถ้าธรรมดาก็ไม่ใช่สิ อ่า
ซึ่งเชื่อว่านักการเมืองเองก็ไม่อยากให้เกิด

เขาก็อ้าง ว่าตามรัฐธรรมนูญนะอา อา
ทีนี้สูตรนี้สูตรนายกคนนอก

ข้ามขั้วมาจับกับรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐ
สูตรไหนมีความเป็นไปได้มากกว่าคะ

ประชารัฐด้วยนะคะกรุณาขีดเส้นใต้ อ่าอ๋อมาแรงกว่า มาแรงกว่าถ้าเราไปดูตามโลกโซเชียลนะ แฟนคลับสองขั้วเนี่ย โอ้ยเหมือนน้ำ เพื่อไทย รวมไทยสร้างชาติมาแรงกว่า เพราะ อะไรคะ อืม

เป็นไปได้อย่างนี้เลยเหรอคือคือ คือคือเราก็จะพยายามฟังก็ก็พยายาม ค่ะ

ก็ต้องเข้าใจใจบริบทของ
แต่ละขั้ว ว่าเขาจะต้องเชียร์ของเขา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
อเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอเรนนี่เช้าอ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

มันตกกระปรกหรือเปล่าแต่เขาเห็นมันเป็นเกมไง
แล้วนอกจากยุบพรรคยังมีอุบัติเหตุอย่างอื่นอีกไหมคะ ดูเรื่องเรื่องทหารเข้ามาก็ค่อนข้างยาก
เพราะว่ามันมันจะทำให้ประเทศบอบบอบช้ำไปไปมากกว่านี้ อาค่ะ ค่ะ
ก็สู้กันอยู่ในเกมรัฐธรรมนูญนี่นะฮะ ค่ะ

เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วมันมันจะแทนที่ท่องเที่ยวจะดีเศรษฐกิจจะฟื้น

ริง ๆ นะฮะ ค่ะ ในสายตาพี่หมอคิดว่าการรัฐประหารเนี่ยจะเป็นไพ่ใบสุดท้าย
ถ้าฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้ไม่ตรงใจหรือเปล่า
คะแล้วมันจะเกิดขึ้นในเงื่อนไขใดได้บ้าง คือ
คือเงื่อนไขตอนนี้เท่าที่ฟังเนี่ยนะอันนี้ทุกฝ่ายเลยนะ
ไม่ว่าจะคนอยู่ในกระบวนการที่มีอำนาจ
หรือคนที่ดูแลในบางเรื่องเนี่ยเขาไม่อยากให้เกิดใน ในสิ่งเหล่านี้หรอก อืม ค่ะ
แต่ประเทศไทยประมาทไม่ได้นะครับ ประเทศไทยประมาทไม่ได้ อืม
เพราะบางทีถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด หรือไม่สามารถที่จะ บริหารจัดการในระบบปกติได้

สังเกตจากที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาเวลาในการรับมือม็อบน้องๆเนี่ย
เขาจะไม่ใช้กองทัพออกมา เขาใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่า

คือเป็นไปตามมาตรฐานสากล เอ่อนอกจากแล้วก็ป้องกันมือที่ สาม อ่า
เห็นไหมซึ่งก็ยอมรับในระดับหนึ่งนะฮะ

อันนี้เวลามาถึงณปัจจุบันเนี่ย
ถามว่ามันจะมีไหมไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย
เชื่อว่าต้องให้สัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะมีโอกาสเกิดขึ้น
แต่ทุกคนไม่อยากให้เกิด นะครับ แต่ประมาท กองทัพไม่ได้ค่ะ อืม
เพราะกองทัพจริงๆเขาก็อ้างมิติเรื่องความมั่นคงอีกนั่นแหละ ค่ะ
เราบอกอุ้ยไปอ้างกันได้หรอกนะคนก็นั่นไม่ได้
แล้วถามว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่ทำสิเธอจะเดือดร้อนกันหมด
เขา ก็ว่างี้เขาก็มี เหตุผลของเขานะ เออเออค่ะ
แต่มันไม่ตรงกับเหตุผลเราอะ ใช่ ค่ะ
จริงกองทัพก็มีเหตุผลของเขาแต่มันไม่ตรงกับเหตุผลของเรา

มันมันนานนะเปลี่ยน ตามระบบนี่นะ จะ ค่ะ ค่ะ
นายกคนนอกคนในเอาเหตุผลออกมาให้ได้
แต่อย่าปฏิวัติเลยนะ ปฏิวัติไม่ดีแน่นะฮะ ค่ะ อ๋อ
แต่ไพ่สุดท้ายอย่างหงายดีกว่าเอาไปฝังดิน
ไปฟังดิคุยกันด้วยความระทึกใจลุ้นไปตลอดเวลา
ถัดจากการเลือกตั้งเนี่ยก็คงจะต้องมานั่งคำนวณ
แล้วก็ลุ้นว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ประเทศจะขับเคลื่อนไปต่อได้โดยเร็ววันขนาดไหนนะคะ
หลังจากนั้นก็คงต้องจับตากันมาดูต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้การเมืองวงเล่าต้องขอขอบคุณพี่หมอกมากๆนะคะ
ครับ ที่มาคุยกับเรานะคะ ต้อง ขอขอบคุณ มากค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ชมนะคะ ขอบคุณ มากค่ะ
ที่สนใจติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับการเลือกตั้ง เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐนะคะ
ก็สามารถติดตามได้ในทุกๆช่องทาง
ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์นะคะ

สำหรับวันนี้ทางทีมงานของพวกเราจะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่หมอก สวัสดี ค่ะคุณวิวสวัสดี ค่ะพี่หม
สวัสดีท่านผู้ฟัง ค่ะ อย่าลืมไปเลือกตั้งนะคะ สิบสี่ พฤษภาคม ค่ะ ค่ะ บัตรสองใบ ค่ะ